คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงไลฟ์โชว์ในวันนี้
รับรองคุณจะได้เห็นความอลังการงานสร้างเกิดขึ้น
ในห้องส่งของเช้าข่าวชัดโซเชียลแน่นอนนะครับ
เพราะว่าคราวนี้เขาจะมาสร้างประวัติศาสตร์บรอดเวย์เมืองไทย
ด้วยบทเพลงแห่งเสียงอีสานนั่นเองนะครับ
และตรงนี้คุณอรัชพรอยู่ตรงไหนห่างไกลกับผมเหลือเกิน
โอ้โหวันนี้นี่สตูเราดูเล็กไปเลยอะ
เพราะว่าเรานำทีมขนทัพนักแสดงทั้งหมดมานะคะ
เดี๋ยวแนะนำคุณผู้ชมก่อนละกัน เดี๋ยวขอแนะนำเป็นเซตๆละกัน

สามท่านนี้ก่อนเลยนะคะ คุณภักดีพลล้ำ คุณฐปนัทพลล้ำ
แล้วก็คุณสุมิตรศักดิ์พลล้ำสามครอบครัวนี้เป็นนักร้อง

ส่วนถัดมาคุณผู้หญิงสาวสวยชุดสีเทานะคะ
คุณเอ็มอภัสรามาบุญธรรมคนนี้เป็นนักร้องเหมือนกัน
และท่านถัดไปบุคคลสำคัญของเราเลยคุณสมยศศรีสมบูรณ์นะคะ

โอ้โห ตัวพระตัวนางมาพร้อมแดนเซอร์
จะบอกอันนี้แค่ส่วนหนึ่งของงานครั้งนี้นะครับ

ชื่องานอะไรและความยิ่งใหญ่จะเป็นแบบไหนฮะ

งานนี้ก็คือเอ่อละครเพลงเมืองหมอลำโอเปร่าอีสานนะครับ
ซึ่งเป็นเรื่องของ musical show

ซึ่งจริงแล้วในเรื่องของหมอลำเนี่ย

ครับ ละคร ร้องซึ่งใช้ภาษาอีสานเป็นหลักอืม
แล้วก็เป็นเอ่อกวีของอีสาน
แล้วทีนี้เนี่ยเราก็เปรียบเทียบกับโอเปร่าในระดับโลก

ซึ่งจริง ๆ แล้วในเรื่องของภาษา accent ในการออกเสียงเนี่ย
ของภาษาอีสานเนี่ยใกล้เคียงภาษาอังกฤษมากที่สุด ภาษาหนึ่งในในโลกนะครับ อ๋อ โอ้โห
แล้วก็ในโอเปร่าระดับโลกเนี่ย
แล้วก็ของเราเนี่ย ท้าวคูลูกับนางอั้ว อะ

นี่คือเรื่องราววรรณกรรมอมตะของอีสานเลย
แล้วก็เป็นเรื่องราวความรักที่คล้ายกับโรมิโอแอนจูเลีย
แต่คราวนี้หยิบยก โอเปร่าเขาร้องไงนะคุณอรัชพ จริงๆนะคลาสสิกด้วย
ร้องไม่ได้ต้องให้เฟื่องระดาร้อง อย่างเงี้ยเหรอ
เสียงอีสานของเราไม่แพ้ลูกคอเราไม่แพ้
กำลังจะบอกว่า แทนที่คุณจะร้องให้เขาให้เขาแบบ sample ให้ฟังดีไหม ครับ

เรื่องราวเท้าคูลูกับนางอ้วเป็นยังไงถึงได้นำมาแสดงเรื่องนี้
พ่อแม่เป็นเพื่อนกัน แต่ทีนี้ อือฮึ
เพราะความ เกลียดความชังกันเลยทำให้ลูกเนี่ย
ต้องตัดสินใจ ที่ไม่สมรัก ครับ อืม

เพราะว่าเอารักเป็นใหญ่นะครับ
ผมเพราะว่า อ่าสาเหตุก็คือ
พ่อแม่เกลียดกันไม่ให้ แต่งงานกันครับ

จริงมีกี่ชีวิตที่ต้องแสดงบนละครเวทีนี้

โอ้โหนี่มาแค่ประมาณยี่สิบ ท่านเองนะ ส่วนเดียว จริงๆส่วนหนึ่งส่วนร้อยเลยทีเดียว

นอกจากในเรื่องของความยิ่งใหญ่กับละครเพลงเรื่องนี้แล้วเนี่ย
จะมีทางด้านของศิลปินรับเชิญ ก็มีคุณแม่บานเย็นรากแก่น ครับ
แล้วก็คุณแม่ชวีวันดำเนินซึ่งเป็นสองสองด็อกเตอร์ด้านหมอลำ

แล้วก็มีคอนเสิร์ตของคุณเอมอภัสราวังบุญธรรมครับ
คุณก้องห้วยไร่ที่กำลังดังจากไซวาสิบทิมกา

ที่ตอนนี้กำลังได้กระแสแรง ยี่สิบหก ล้านวิว
ส่วนคนนี้ก็ ยี่สิบ ล้านวิวเหมือนกัน
เอาล่ะงั้นวันนี้นักร้อง ยี่สิบ ล้านวิวอยู่ตรงนี้แล้ว

ฮักอ้ายหลาย
หวังสิมาตายนะ

มา หอบเอาผ้า มานั่งพี่

สิ่งหนึ่งนะนอกจากเสียงทรงพลังใช่ไหมสิ่งที่ดิฉันชอบมากคืออะไรรู้ไหมคุณ ครับ

ภาษาอีสานแล้วก็คำพูดในการเลือกใช้
ในการเลือกวางคำร้อยเรียงออกมาเป็นการ เล่าเรื่องที่ สวยงามจริงสวยงาม มากครับแล้วก็มีเสียงแคนแบบนี้เสียงดนตรีอีสานด้วย เมื่อกี้พูดถึงนักร้องแล้วเราเห็นพระนางชุดอลังการสวยงามมาก อืม
ดิฉันยืนอยู่ข้างจูเลียต เราร้องรับร้องส่งกันให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในบนเวทีในการแสดงครับ ด้านหน้าเลยด้านหน้า เออ ครับผม
นะพี่ โอ้ยอย่าเว้า
ยายดีใจหลายว่า ไอ้กูรู้เอ้ยไอ้นั้น
อายบ่อายซ้ำแล้วจัง
มา อัวจึงเตรียมห่อผ้า
เหงา ฟังคำเมาอ้ายบ่สวง สุดหัวใจ อ้ายเป็นห่วงหนัก
ในสวงสิปวงบา เวลาอายเสียงกู ขอบคุณครับ โอ้โห สุด ยอด จริงๆนี่บท พระนางขอบคุณมากนะครับบทหวานหยดย้อยเนาะ
ตลกอะไรฮะ มีจะลำอะไรโชว์เมื่อกี้ ไม่ไม่มีเหรอ ตลกไม่ต้องรำตอนนี้ก็ได้
หรอกค่ะ แต่มันจะมีการปะทะคารมกับแม่นางเอกที่เป็นตัว
โกงนะคะ เป็นต้นเรื่องเลยก็คือแม่ของนางเอกเนี่ยจะเป็นคนขี้เหนียวนะ อ๋อเหรอฮะ
คะในขณะที่อุ้มท้องเนี่ยจะมาขอกินไอ้ส้มด้วยกันและขี้เดี๋ยวก็เลย
นะคะจะไปปะทะคารมกันบนเวทีค่ะ

มกราคม ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ผู้ชมเลย

สิบ มกราคมเนี่ยหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถนนรัชดา
ซึ่งวันนี้อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับว่า
เรามาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ของคนอีสาน และก็คนไทยทั้งประเทศ
อย่าลืมคุณผู้ชมต้องไปติดตามดูให้ได้นะคะ ครับ
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยที่หอประชุมใหญ่
วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้และแน่นอนว่า

เรามีโชว์น้ำจิ้มให้คุณผู้ชมดูแบบเต็มเลย

ขอบคุณครับ
น้ำมันไหลออกตา สิห้ามก็คงบ่ได้
ยืนอกรับความเสียใจ เพราะอายมันบ่มีกิน
หากเจ้าหมดหัวใจ ทำได้แค่มองตี

จำต้องก้มหน้ามองดิน ให้ใจมันกินน้ำตา
บ่ต้องบอกลาบ่ต้องโทรมาถามไถ่
บ่อยากกลับมา ปัวใจ บ่ต้องเอ่ยถ้อยคำรำลา
ถ้ามันคืนคมสิเว้ากับลมนั่งจม
คือบ้า บ่ต้องเป็นห่วงอ้ายนะ
เมื่อตัดใจลายกใจให้เขา เหงา
ก็ฮู้อยู่ดอก
เจ็บยังพอทนได้
อย่ากลัวเลยนะหัวใจ

ขอให้โบทาเฮาไปดี